อนาคตเป็นของคนรุ่นใหม่และอนาคตก็อยู่ในมือของคนรุ่นใหม่
ให้คนรุ่นใหม่แสดงออกมาให้ทุกคนเห็นว่าเขามีพลังที่เดินหน้าประเทศ
ไปในเส้นทางที่จะร่วมแรงร่วมใจกันทุกคนทุกฝ่าย
ก้าวข้ามความคิดเห็นความขัดแย้งความแตกต่างกันบ้าง
เพื่อช่วยแก้ปัญหาปากท้องในปัจจุบัน
และก้าวไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น

วันนี้เรากลับมาจัดเรื่องของบรรยากาศสังคม

ในหลายเวทีของนิสิตนักศึกษาแม้กระทั่งนักเรียนนะคะ
ในช่วงของการต่อเนื่องที่
โควิดค่อยคลี่คลายไปแล้วในประเทศไทย
มีหลายเวทีที่มีการพูดถึงหลายประเด็นนะคะ
ประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าในหลายเวทีที่ผ่านมาหรือในหลายพื้นที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีการพูดถึงหลายประเด็นที่อาจจะพอเข้าใจว่ามีคนสนใจจะพูดถึง
แต่ไม่เคยถูกพูดถึงอย่างชัดเจนขนาดเวทีที่เกิดขึ้นที่ธรรมศาสตร์
ซึ่งแน่นอนนะคะในฐานะที่อย่างดิฉันเนี่ยเป็นคนนอกนะคะ
เวลามองข่าวนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็ค่อนข้างสร้างความกระอักกระอ่วนให้สังคมพอสมควร
เพราะประเด็นที่พูดถึงนี้เป็นประเด็นที่คนไทยก็ค่อนข้างจะไม่แน่ใจว่า
จะถูกหยิบขึ้นมาพูดหรือไม่และสุดท้ายก็เกิดขึ้นนะคะ
ในการชุมนุมหลายหลายครั้งที่ผ่านมานะคะแต่คำถามก็คือว่าหลังจากนี้
เราจะไปกันต่อแบบไหนอันนี้เราถามถึงคนทั้งสังคมนะคะ
เมื่อมีแนวคิดนี้ขึ้นมาบางคนรับได้บางคนรับไม่ไหว
บางคนทนฟังได้และบางคนไม่อยากได้ยินเนี่ย
เราจะไปกันแบบไหนแน่นอนนะคะสังคมเราต้องไปกันต่ออยู่แล้ว
ไม่ควรมีใครออกจากสังคมสักคนนะคะแต่เราจะไปต่อกันแบบไหน
วันนี้ฉันเชิญสองท่านมาคุยกันนะคะท่านแรกค่ะอาจารย์เพิ่งจะหมดวาระ
ของการเป็นคณะบดีนะคะวันนี้ก็เลยมาในฐานะที่เป็นอาจารย์อยู่ที่
คณะสังคมวิทยาและคณะมานุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
รองศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์อุณโณส่วนอีกหนึ่งท่านก็เพิ่งจะมีการ
พูดจากันไปในสภานะคะว่าตกลงแล้วเนี่ย
สิ่งที่ถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูลตอนนี้มันกำลังถูกละเมิดไหมนะคะ
หรือว่าหลังจากนี้ถ้าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูลมันควรจะเป็นการแก้ไขแบบไหน
หรืออาจจะไม่ต้องแก้เลยก็ได้หรือเปล่านะคะสสบัญชีรายชื่อจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ
สชัยวุฒนาคมานุสรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เรียนให้อิสระในการพูดเต็มที่ เสรีภาพเป็นของทุกคนนะคะ
แล้วก็ความรับผิดชอบเป็นของทุกคนค่ะ ดิฉันเอาพูดถึงขอบรรยากาศที่ธรรมศาสตร์หน่อย
เพราะว่าถ้าพูดอย่างคนนอกนะคะอาจารย์เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีความร้อนแรงในพื้นที่นั้นเมื่อเกิดเหตุนะคะ
ในการพูดถึงอยู่หลายประเด็นที่อ่อนไหวในสังคมไทยณปัจจุบัน
แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงในชุดบริหารชุดคณาจารย์อาจารย์คณะนั้นคณะนี้
อาจารย์บริหารมหาวิทยาลัยเรียนว่าคุกกลุ่นพอสมควร
บรรยากาศในธรรมศาสตร์ตอนนี้เป็นไงคะอาจารย์
บรรยากาศในธรรมศาสตร์ตอนนี้เราถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ
ก็คือถ้าเกิดเดิมทีเนี่ยประวัติศาสตร์ของธรรมศาสตร์เอง
มันเริ่มต้นด้วยการคล้ายกับว่าโอเคในแง่หนึ่งมันก็ก่อตั้งโดยท่านอาจารย์ปรีดี
ซึ่งนะครับเป้าหมายของวัตถุประสงค์ของอาจารย์ปรีดีที่จะตั้งมหาลัยแห่งนี้ขึ้นมานะครับ
ก็คือว่าการพยายามที่จะเตรียมนะครับประชาชนนะฮะในประเทศนี้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่นี้เนี่ยธรรมศาสตร์จึงมีจิตวิญญาณนะครับของการนะครับเรื่องของประชาธิปไตยมาตั้งแต่ต้น
เพียงแต่ว่าในช่วงประวัติศาสตร์การเมืองที่มันพลิกผันที่ผ่านมา
นะครับตั้งแต่ สองสี่เก้าศูนย์ ไล่ไปจนถึง สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับยาวมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็พลิกผันมาโดยลำดับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าในช่วงนะครับตั้งแต่รัฐประหาร สี่เก้า ต่อเนื่องจะมาถึงนะฮะก่อนจะถึง ห้าเจ็ด ตรงนั้นเนี่ยนะครับ
พลังนักศึกษาเนี่ยแทบจะแบบไม่มีบทบาทอะไร
กลายเป็นว่าธรรมศาสตร์เองกลับเป็นส่วนหนึ่ง

การขับเคลื่อนของผู้บริหารแล้วกัน

กลายเป็นส่วนหนึ่งของกระแสฝ่ายขวา

ไม่ว่าจะด้วยนะเหตุผลอะไรก็ตามแต่
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไขให้สิ่งที่เราเรียกว่า

แต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนักศึกษาเองนะครับก็
ถึงแม้จะมีบางส่วนนะครับที่อาจจะไม่เห็นด้วย

ขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่จะคัดค้านอะไร

ก็ยังเป็นเพียงแค่พลังที่กระจัดกระจาย
ภาพก็ยังเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นหนุนฝ่ายนั้นอยู่นะครับ

คล้ายกับหลังจากรัฐประหารห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ
สถานการณ์เนี่ยมันก็เริ่มคลี่คลายไปโดยลำดับ
ก็คือว่าหลังจากที่มันมีสิ่งที่เราเรียกว่า

มันทำให้ไอ้ขบวนการมวลชนกึ่งจัดตั้งทั้งหลายแหละนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นนปชหรือว่ากปศนะครับ
อยู่ในสภาวะที่มันถอยล่นและกระจัดกระจายนะฮะ

ไม่ว่าคุณจะเป็นเคลื่อนแบบไหน
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนที่จะพอใจกับรัฐประหารหรือไม่นะครับ
ก็ต่างจะต้องแบบนะฮะถดถอยไป

กลุ่มที่มันมีคล้ายๆกับบทบาทขึ้นมาในแถวหน้าในตอนนั้น

ในตอนที่มันครบรอบหนึ่งปีของรัฐประหารนะครับ

แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าทำให้

นะครับก็เป็นการก่อตัวขึ้นมาเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักศึกษา
โดยไม่มีเงื่อนไขจากตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับ
กลุ่มนักศึกษาก็เริ่มขยายเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อน
มันกระจัดกระจายเช่นอาจจะมีกลุ่มที่เราเรียกว่า
ถ้าเป็นภาคอีสานก็มีกลุ่มอีสานใหม่นะครับ
ถ้าเกิดทางกรุงเทพก็จะมีกลุ่มอะไรที่เรียกว่า เอ็น ดี เอ็ม อะไรอย่างนี้เป็นต้นประชาธิปไตยใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือมีกลุ่มโกงกา
แต่ว่ามันยังกระจัดกระจายแล้วก็เป็นกลุ่มเล็กเป็นส่วนไม่ใหญ่
และยังไม่สามารถจะสร้างแรงกระเพื่อมในมหาวิทยาลัยได้
จนกระทั่งว่ามันคลี่คลายมาโดยลำดับนะครับ
จนสุดท้ายเนี่ยผมเข้าใจว่า ส่วนหนึ่งที่มันสามารถที่จะดึงให้นักศึกษาคนอื่น
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะได้มีความสนใจทางการเมืองมากนัก
ก็คือนะครับการที่นะฮะผู้มีอยู่ในอำนาจเนี่ย
คล้ายกับว่าใช้วิธีการในการที่จะสกัดกั้นหรือว่ากดปราบ

โดยอาศัยนะครับไอ้กลไกทั้งหลายแหล่ที่มีอยู่ในมือ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยต้องการที่จะว่าสกัดไม่ให้
สิ่งที่มันเคยตัวเองกดเอาไว้เนี่ยมันได้ไม่ขึ้นมา
เพียงแต่ว่าผลพวงของมันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับกลุ่มคนที่เป็นคู่ขัดแย้งในการเมืองของเขา

แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีเดิมพันธุ์ทางการเมืองในความขัดแย้งที่ผ่านมา

ก็คือกรณีของการห้ามในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์

ซึ่งในตรงส่วนนี้นะผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า
ชีวิตส่วนตัวก็กำลังถูกยุ่มย่าม
ก็คือว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมเป็นเรื่องของความชอบ

แต่สุดท้ายเนี่ยเนื่องจากเนื้อหาในเพลงมันไปเข้าข่ายตรงนั้น
และคนที่มีในอำนาจก็สั่งห้าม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

จะทำยังไงกันดี ในเมื่อพักที่เราเลือก และพักที่มีเสียงข้างมาก
มันไม่ได้ อาจารย์จะพาพวกหนูไปเดินไหม ผมบอกว่าเออใจเย็น ยังไม่ถึง ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพานักศึกษาเข้ามาสู่การชุมนุมทางการเมืองในวันนี้
คือตอนแรกฉันจะถามบรรยากาศธรรมศาสตร์แล้วค่อยมาที่มุมมองของคนนอก
ในการเฝ้ามองบรรยากาศการเมืองของนิสิตนักศึกษานักเรียน
แต่ทีนี้เอาประเด็นนี้ก่อนอยากจะมีประเด็นอะไรที่เปรียบเทียบกันหรือว่าเห็นต่างไหมคะ
คืออาจารย์ก็ ถือว่าสรุปการเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงปฏิวัติมาได้ดีอะฮะ
เพียงแต่ว่ามันขาดไปช่วงหนึ่งคือว่าช่วงก่อนปฏิวัติเนี่ย
ที่มาของการปฏิวัติคือช่วงนั้นการเมืองมันขับเคลื่อนไม่ได้
มันมีปัญหาทางการเมืองอย่างรุนแรงซึ่งรัฐบาลเดินหน้าไม่ได้แล้ว
ก็เป็นที่มาของการที่มีการปฏิวัติรัฐประหาร ซึ่งก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง
จนถึงปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาแต่ก็ต้องยอมรับครับต้องยอมรับว่าเมื่อเป็นการรัฐประหารเนี่ย
มันก็เกิดพอมีมีมีผู้ที่เรียกว่าทหารหรือเข้ามาที่อำนาจเนี่ย มันก็เกิดกลุ่มที่ต้องไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วย

ก็มีกลุ่มนี้ก็ตามมาเป็นฝ่ายตรงข้าม

พอมีกลุ่มแนวนี้ก็จะมีกลุ่มตรงข้ามที่บอกไม่เอาเผด็จการ
สู้กันอยู่อย่างนี้นะครับก็ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน

ซึ่งสสชัยวุฒิมองไหมคะว่าอันนี้ที่ฉันขออนุญาตใช้เป็นภาพรวมกัน
กันนอกเหนือจากเวทีซึ่งเพิ่งจะเกิดขึ้นที่ธรรมศาสตร์
คือบรรยากาศของคนรุ่นใหม่ตั้งแต่ก่อนที่มีโควิดแล้วก็ห่างหายกันไปแล้วก็กลับมาใหม่เนี่ย
ยอมรับด้วยไหมคะว่าการรัฐประหารปีห้าเจ็ดและสิ่งที่ต่อเนื่องมาจากนั้น
เป็นสิ่งเหล้าทำให้คนรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งคนที่เลือกตั้งเป็นครั้งแรกเนี่ย
รู้สึกว่าเขาต้องลุกขึ้นมาทวงถามสิ่งที่ เขาสงสัยเขาคิดว่ามันเกี่ยวหรือเขาไม่เอาแล้วเนี่ย

อย่างน้อยผมคิดว่าคะแนนนิยมหรือคะแนนเลือกตั้งของพรรคอนาคตใหม่
ที่ต้องพูดถึงก็คือส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่ไม่เอา พลเอกประยุทธ์หรือไม่เอารัฐประหารใช่ไหมครับ
เพราะนโยบายในการหาเสียงเท่าที่ผมติดตามมาก็จะเน้นในเรื่องนี้เป็นหลัก สู้ประเผด็จการ อืม
มีคะแนนที่ตรงข้ามกันนะครับ
เพราะว่าด้วยเหตุผลทางการเมืองก็บ้านเมือง

ซึ่งประเด็นในเรื่องว่าได้เสียงอันดับหนึ่งอันดับสอง

เพื่อไทยได้ที่หนึ่งเพราะเขาไปชนะสสเขตเยอะ

แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเรามาถึงตรงจุดนี้
เนี่ยนะคะคือดิฉันก็อาจจะไม่สามารถพูดเคลมได้
หรือว่าอ้างได้ทั้งหมดว่าคนรุ่นใหม่
แต่ว่าอย่างน้อยส่วนหนึ่งของการออกมาชุมนุม
คือก็ในนามคนรุ่นใหม่บางส่วนเป็นหลักเนี่ยนะคะ
คำถามคือในพักพลังประชารัฐ

หรือว่าแม้กระทั่งในสภาเองมีการพูดคุยกันไหม
ว่าคือสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ไปแล้วเนี่ย

ที่มันต่างไปจากรุ่นก่อนก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
คือในส่วนทางการเมืองจะมองเรื่องนี้ว่าจะจัดการพูดคุย
ยังไงกับข้อเรียกร้องเหล่านี้คะ

ผมว่าทางรัฐบาลองคาพยพก็ติดตามเรื่องนี้

จะเป็นเรื่องของการ ไม่เห็นชอบกับ แนวทางของรัฐบาลปัจจุบัน

มาเป็น นายกรัฐมนตรี ตามรัฐมนูลฉบับหกศูนย์
มันจะเป็นการเคลื่อนไหวในเรื่องรัฐมนูลเรื่องไม่เห็นชอบประเด็จการ
แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มมี มีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกแล้วนะครับ
ซึ่งเราก็มีความวิตกกังวลมาก
เพราะว่ามันเปลี่ยนจากการการเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนรัฐมนูล
หรือการ ไล่รัฐบาล
มันเปลี่ยนเป็นการไล่สิ่งอื่นหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งอื่น

นะคะที่ฉันก็เอางี้เราเราพยายามพูดให้ คือสื่อสารเข้าใจกัน
แต่ว่าก็สบายใจกันทุกฝ่ายในการเลือกใช้คำพูดนะคะ
คือการพูดถึงประเด็นของ น้องในการชุมนุมกันของพื้นที่ธรรมศาสตร์ตอนนั้น
มีข้อเรียกร้องที่พุ่งเป้าไปที่สถาบัน
ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์

แล้วก็เรียกว่าก็หวั่นไหวพอสมควรว่ามันจะไปสู่ความขัดแย้งขนาดไหน
แต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่สามารถละทิ้งได้ว่าคนที่สนับสนุนหรือเห็นด้วยก็ย่อมมี
แล้วเขาก็แสดงออกกันบางส่วนในสภาแม้หรือแม้กระทั่งในพักเอง

ว่าเราควรจะจัดลักษณะการจัดการแบบไหน
ถ้าเราคิดว่ามันจะสร้างความขัดแย้งรอบนี้จริง
เรื่องเรื่องสำคัญสุดก็คือเราต้อง เปิดโอกาสหรือเปิดเวทีให้ให้ นักศึกษารวมถึงพี่น้องประชาชนทุกทุกกลุ่มนะ
ได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานอยู่แล้ว
ที่เป็นประโยชน์หรือที่เราสามารถหาจุดร่วมมาได้ในการที่จะปรับปรุงแก้ไขเนี่ย

อย่างรัฐธรรมนูลเนี่ยเราก็คุยกันถึงเรื่องการแก้ไข
ว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้มันตอบโจทย์
หรือสามารถทำให้บ้านเมืองมันเดินหน้าไปได้
ทีนี้ถ้าเรียนถามในส่วนของอาจารย์อนุสรค่ะ
คือข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นในเวทีโดยเฉพาะจากธรรมศาสตร์
แต่เรียนไม่แน่ใจนะว่าเด็กเขาคุยกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ
แต่ว่าข้อเรียกร้องนี้อาจารย์มองว่า
คือการเกิดขึ้นของข้อเรียกร้องเหล่านี้มันมันจะเดินหน้าได้ไหมคะอาจารย์

จากสภาวะการที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านั้น
ว่าเราควรจะอยู่กับปัญหานี้อย่างไร

การพูดประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น
ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่การชุมนุมของเสื้อสีทั้งหลายแหละ
มีการพูดถึงแต่การพูดถึงเนี่ยมีในสองลักษณะ
ลักษณะที่หนึ่งคือลักษณะในเชิงตัดเพาะ
กับลักษณะที่สองก็คือในเชิงเดือดดานไปเลย
เนื่องจากว่าในแง่หนึ่งในช่วงตรงนั้นเนี่ย
มันมีความรู้สึกคล้ายกับผูกพันอยู่
การตัดเพาะนี่ก็รู้สึกว่าคล้ายกับว่าได้ความรักไม่เท่า

ความเดือดดานก็เริ่มรู้สึกว่าคล้ายกับนะฮะ
มีลักษณะของการลำเอียงอะไรก็ว่าไป
เพราะส่วนนั้นเนี่ยแต่ไม่ได้ขึ้นไปปรากฏบนเวที
นนำบนเวทีอาจจะพูดบ้างแต่ก็พูดในเชิงสัญลักษณ์

ถัดมานะครับพอในช่วงของการชุมนุมของนักศึกษา
เราก็เห็นนะครับไอ้บรรดาข้อความเหล่านี้ทั้งหมด
แต่ว่ามันจะต่างออกไปจากในช่วงก่อนหน้าก็คือว่า

เป็นเรื่องของการให้เป็นเรื่องของการตลกขบขันด้วยซ้ำไป
ตรงนี้เราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญ

ทีนี้ในเมื่อนะครับสถานการณ์มันเป็นแบบนี้
เราจะยังปล่อยนะครับให้การพูดถึงมันเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่
แง่สองงามอย่างนี้มันไม่เป็นประโยชน์อะไร
ผมคิดว่าในแง่หนึ่งเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะถูกหรือผิดในจังหวะเวลา

แต่มันมีความจำเป็นที่จะต้องคล้ายกับ
เผชิญหน้ากับสิ่งที่เราประสบอย่างตรงไปตรงมา
หยิบยกเอาข้อเท็จจริงขึ้นมาพิจารณา
แล้วก็ว่ากันด้วยเหตุด้วยผลภายใต้นะฮะไอ้กฎหมาย

แล้วก็เข้าใจว่าที่คือสรุปกันในตรงนั้นเนี่ย
เราไม่เจอนะข้อความอะไรที่มันเป็นการคล้ายกับ

เป็นลักษณะของการนะฮะทำแบบให้มันเป็นเรื่องขบขันเสียดสีประชาชน
ไม่ใช่เลยนี่คือข้อเสนอแบบตรงไปตรงมามาก
สามารถจะพิจารณาได้เป็นรายประเด็นไปเลยด้วยซ้ำไป

ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นคล้ายกับการทะลักออกมาจากโลกออนไลน์

เป็นผลก็เพราะว่าเราไม่เปิดโอกาส
ให้มันสามารถที่จะพูดเรื่องนี้ได้อย่างตรงไปตรงมา

เราไม่เปิดโอกาสให้คนที่มีความคิดต่างได้มีที่ยืนอยู่ในประเทศนี้

เราผลักค่อยไปอยู่ข้างนอกแดนไกล
และสิ่งที่คนเหล่านี้พอไปอยู่ในแดนไกล
ที่เขาทำก็คือมีพื้นที่ทางโซเชียลมีเดีย
แล้วก็นำเสนอความคิดเห็นของพวกเขา
ซึ่งอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างอะไรก็ว่าไป
อาจจะแหลมคมอาจจะนำไปสู่อะไรก็ว่าไป
มันประกอบกับเด็กที่โตมาในช่วงเวลานี้
ใช้เวลาส่วนใหญ่ในโลกออนไลน์
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเจอข้อมูลที่เขาไม่เคยเจอในข้อมูลเหมือนโลกปกติ
แต่ว่ามันเป็นความคล้ายกับตื่นตาตื่นใจ
มันอันนี้อันนี้ มันก็เลยไปอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดโอกาสนะครับให้เอาข้อมูลนี้มาคุยกัน
มันก็แปลว่ามันจะมีการอภิปรายถกเถียงกันซึ่งหน้า
เด็กเหล่านี้ก็จะสามารถจะพิจารณาไอ้ข้อมูลเหล่านี้ได้ดีกว่าได้รอบด้านกว่า
คำถามก็คือว่าเรายังจะปล่อย นะฮะให้สถานการณ์เป็นไปอย่างนี้
ให้ข้อมูลบางส่วนมันกระจุกตัวอยู่ตรงเนี้ย
และให้เด็กซึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่กับโลกแบบนี้เขาเข้าถึงได้ตลอดเวลา

หรือเราจะเปิดโอกาสให้สามารถจะพูดถึงข้อมูลตรงนี้ได้อย่างตรงไปตรงมา
และภายใต้ผลประโยชน์ของสังคมอย่างแท้จริง
แล้วผมคิดว่าจุดที่นักศึกษาทำสิบข้อจริงแล้วมันเริ่มต้นตั้งแต่
ไม่ใช่ไม่ใช่นักศึกษาแต่เริ่มต้นตั้งแต่ทนายอานนท์ ทำในวันนั้น อ่า ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็คือเขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้ว
ที่จะเอาเรื่องนี้มาพูดกันอย่างตรงไปตรงมาด้วยเหตุด้วยผล
แล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นแรงกระเพื่อมต่อมาถึงวันสิบเพราะวันที่สิบคุณอานนท์ก็ไปด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็เสนอข้อสิบข้อเหล่านี้ทั้งหมดเป็นแนวทางก็คือว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่สังคม
จะหยิบยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งมันอยู่ในใจกลางของการจัดสรรอำนาจและประโยชน์ของประเทศนี้
มาพิจารณามันมีผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง
ซึ่งในในข้อนี้นะคะเดี๋ยวขอพักแวบเดียวค่ะ
เพราะเอิญต้องพักค่ะคุณผู้ชมโฆษณา เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาขอเป็นสสคำถามคือว่า
คือก่อนหน้านี้คือต้องการจะเปิดพื้นที่นะคะมีชุดรับฟังนิสิตนักศึกษาข้อเรียกร้อง
โดยเฉพาะเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องของการยุบสภาหยุดคุกคามประชาชน
แต่ถ้าข้อเรียกร้องณวันนี้นะคะยังไม่ได้ทันจะทำชุดเดิม
แต่มีข้อเรียกร้องและการถูกพูดถึงในเรื่องใหม่
คำถามคือสภาเอาจริงเป็นกลไกที่ควรใช้นอกเหนือจากพื้นที่
ซึ่งเป็นพื้นที่ทางการศึกษาแล้วเนี่ยนะคะสอสอมีความคิดอย่างไร
หรือคิดว่า ยิ่งคนไทยไม่สบายใจยิ่งไม่ควรนำมาพูดอย่างเป็นทางการหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะถ้าเรานับอย่างที่อาจารย์อนุสรย้อนกลับไปให้ก็คือเป็นความจริงนะคะ
แง่ของการพูดถึงประเด็นที่เปราะบางในสังคมไทยเนี่ย
เกิดขึ้นจากทนายอานนท์นำพาก่อนนะคะ
แต่ว่าถัดมาไม่กี่วันมีเวทีใหญ่ที่ธรรมศาสตร์ก็มีการถูกพูดถึง
จริงเราก็ไม่ได้พูดแค่คนเดียวนะคะแต่ว่า
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ถูกพูดโดยขมวดออกมาเป็นข้อสิบข้อทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ทำให้หลายคนจับจ้องว่าตกลงการขับเคลื่อนเวทีของนิสิตนักศึกษา
กระทั่งรวมเข้าไปเป็นนักเรียนด้วย
หรืออาจจะมีคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในวัยนี้แล้ว

เพราะว่าถ้าพูดถึงแค่รัฐธรรมนูล

แต่พอมามีอันนี้แทรกมาฉันไม่แน่ใจบรรยากาศ
กลไกสภาจะไปได้ขนาดไหนคะสส

ขึ้นมาคณะหนึ่งเพื่อไปรับฟังความคิดเห็นของนักศึกษานะครับ

บางท่านเราก็ส่งตัวแทนไปรับฟัง อืม

หรือว่าการการขับไล่รัฐบาลอะไรอย่างนี้นะฮะ

แต่พอมันยกระดับขึ้นไปถึงเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย
เนี่ยมันก็เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
การที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปก็ต้องมาคุยกันให้ดีว่า

เพราะมันกระทบกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนกลุ่มอื่นด้วยนะครับ

แต่คนไทยมี หกสิบหกจุดห้า ล้านคน ค่ะ
ที่เหลือเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนคนกลุ่มนี้ก็ได้ ใช่ค่ะ

มันอาจจะเกิดการชนกันของคนสองแนวคิด
คืออาจจะเป็นความขัดแย้งหรืออาจจะเกิด
คือสิ่งที่ทุกคนกลัวกันมากที่สุดคือความรุนแรงทางกายภาพนะคะ

ก็เลยถามว่าจริงแล้วเวทีสภาจริงไม่เคยรับรู้เรื่องนี้

แต่ทีนี้คำถามคือว่าถ้ามันเกิดประเด็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาแล้วเป็นไปได้ไหมคะ
กลไกของสภาของกรรมาธิการจะเป็นผู้หนึ่ง
จะเป็นผู้หนึ่งที่ทำให้เรียนไม่แน่ใจมันจะขับเคลื่อนไปแบบไหนแต่
แต่จะเป็นพื้นที่หนึ่งที่ทำให้ทุกคนปลอดภัยที่จะพูด
เพราะเราเลี่ยงไม่ได้ว่ามีคนคิดหรือเสนอแบบนี้นะคะ
ก็คุยกันครับวันนี้เราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเชิญตัวแทนของกลุ่มที่เคลื่อนไหวเนี่ย
มาพูดคุยในกรรมธิการอาจจะในสภาหรือหาเวทีข้างนอกนะครับ

เพราะถ้าเกิดเปิดมาแล้วมันอาจจะรุนแรงหรือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนี่ย

แต่ก็คุยกันว่าจะไปเปิดเวทีจากสภา
แต่ส่วนหนึ่งผมคิดว่าที่สำคัญคือทุกภาคส่วนของสังคมคงต้องมารับฟังและช่วยกันหาทางออกในเรื่องนี้
นำตั้งแต่รัฐบาลหรือทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งผมเชื่อว่าอย่างท่านนายกเนี่ยท่านก็ส่งสัญญาณมาว่า

ส่วนว่าจะไปได้ถึงจุดไหนก็คงต้องใช้เวลาล่ะ

คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นรวมการเฉพาะกิจไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานก็มีประเด็นแต่ที่ไม่แน่ใจว่าอัดเทปไว้ตอนตอนวันไหนไม่แน่ใจนะคะ
แต่ว่าคือก็มีพูดถึงประเด็นของคนรุ่นใหม่

เป็นคนกำหนดทิศทางอนาคตของตัวเอง

แต่ทีนี้ที่ฉันอยากถามว่านายกเวลาคุย

หรือผ่านสภาหรือไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่ทางการ
คือมันมีนโยบายที่ชัดเจนไหมคะสสชัยวุฒิว่าแบบ
คือถ้ามันมีเวทีที่คนรุ่นใหม่หรือใครก็แล้วแต่
อาจจะไม่ใช่คนรุ่นใหม่ก็ได้เขาพูดถึงเรื่องพวกนี้
ในการชุมนุมรวมตัวกันเรียกร้องอีกนะ

เราจะจัดการให้พื้นที่ได้แค่ไหน
สิทธิเสรีภาพแบบไหนที่เรารับได้
หรือจะส่งใครเข้าไปเจรจากันพูดได้นะแต่พูดประมาณนี้นะ
คือเรียนไม่รู้ข้อจัดการเลยค่ะว่ามันมีแบบไหนได้บ้าง
แต่ที่แน่คือเราคุยกันในทั้งในสอสอและในผู้ใหญ่รัฐบาล
เห็นว่าโดยหลักการเนี่ยต้องเปิดพื้นที่ให้เขาแสดงความคิดเห็นในโรงเรียน
ในมหาวิทยาลัยเพราะเป็นพื้นที่ของทางวิชาการ
ที่จะมาแสดงความคิดเห็นกันไม่อยากให้ออกมาข้างนอกโรงเรียน

ถนนไปเจอผู้คนมันก็อาจจะเกิดการปะทะกันให้เขาจัดอยู่ในนี้
สองคือเมื่อเป็นโรงเรียนแล้วอยากให้เป็นทางวิชาการจริง
แล้วก็ไม่มีคนนอกไม่มีคนเข้าไปยุโยงปลุกปั่น
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราก็ต้องพยายาม control กันตรงนี้
สอสอจริงแล้วในสภาเองเคยคิดไหมคะ
เคยคิดกับเพื่อนสอสอไหมคะว่าถ้ามีประเด็นแบบนี้
สภาในสภาเองอาจจะต้องหยิบขึ้นมาพูดไหมคะ

จริงก็ยัตติเรื่องเรื่องเกี่ยวกับทางการเมืองแบบนี้
ก็มีการพูดกันอยู่เป็นระยะนะครับ
แล้วประเด็นที่ขึ้นมาใหม่ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ย
เป็นไปได้ไหมคะที่พื้นที่สภาจะเป็นพื้นที่ที่ถูกใช้งาน
เพราะเข้ารักษณะเดียวกันเหมือนกับสถาบันการศึกษาเลย
ก็รอเดี๋ยวรายงานผลการรับฟังความคิดเห็นของนักศึกษา
ซึ่งคณะกรรมธิการกำลังรวบรวมอยู่
ซึ่งเป็นประเด็นเหล่านี้เราก็จะนำเสนอสภา

ก็คงจะมีโอกาสให้สอสอทั้งสภาได้กัน
อภิปรายแสดงความคิดเห็นนะครับอีกทีหนึ่ง
ทีนี้อาจารย์อนุสรค่ะขอสั้นเดี๋ยวขอพักอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนมาช่วงสุดท้ายอาจารย์จริงแล้วเนี่ยนะคะคือตรงไปตรงมานะอาจารย์
ข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการที่มีเนื้อความส่วนหนึ่งนะคะ
แต่บรรยากาศแวดล้อมข้อเรียกร้องเหล่านั้น
ต้องยอมรับว่ามีความไม่น่าสบายใจ
สำหรับคนบางกลุ่มได้จริงจริงจะจำเป็นไหมหรือหรือควรไหม
คือมันควรจะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นไหมคะ
ในแง่หนึ่งเนี่ยธรรมชาติของการชุมนุมนะครับ
มันก็มีลักษณะที่บางครั้งคล้ายกับอารมณ์ของมวลชน
มันอาจจะพาไปซึ่งวันนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าในแง่หนึ่งเนี่ยนะครับ
มันก็คือก็ไม่ได้คาดว่านะฮะจำนวนคือไม่ใช่ไม่คาดว่า
แต่แบบว่าด้วยจำนวนของคนที่มาเข้าร่วมนะครับก็อาจจะหลายพัน
อาจจะไปแตะหลักหมื่นด้วยซ้ำไป แล้วก็ประกอบกับนะครับ ค่ะ
ตัวของนักศึกษาขึ้นไปบนเวทีตรงนั้นนะครับเขาก็อาจจะมีความรู้สึกแบบเหมือนกับ
ฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ว่ากันไปแต่ผมคิดว่ามันควรที่จะนะครับ
พิจารณาตรงที่เนื้อหาใจความเป็นหลักนะครับส่วนก็ใครจะเลยเถิดไประดับไหน
ก็ว่าเป็นรายกรณีนะครับแต่อย่าทำให้ข้อเสนอ
โดยเฉพาะยิ่งที่เป็นลายลักษณอักษรนะครับมันต้องสูญเสียความหมายหรือว่าความสำคัญไป
พึงที่จะนะฮะให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากกว่าไม่ควรที่จะไปจดจ่อแต่เพียงว่า
เช่นบอกว่าจะพูดแค่สามเรื่องทำไมพูดเรื่องนี้ด้วยหรือแบบว่า
ไปตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วว่าอันนี้มันเป็นการไปคล้ายกับว่า
ผิดหลักศิลธรรมอันดีอะไรก็ว่าไปตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นการด่วนที่จะสรุปเกินไป
นะครับมันควรที่จะคล้ายกับว่ารับฟังตรงส่วนนั้นก่อนเสียมากกว่า
ซึ่งอย่างที่ว่าฮะ ถ้าเราไปดูสิบข้อเนี่ยที่ข้อเรียกร้องเนี่ย
มันล้วนแต่ถ้าจะมองไปมันเป็นความปรารถนาดีต่อสังคมไทย
เป็นความปรารถนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่จะสามารถดำรงอยู่ได้
ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยนะครับอย่างมีศักดิ์ศรีและก็สง่างามนะครับ
ไม่ใช่นะฮะคล้ายกับว่าเปิดช่องนะครับให้ถูกนะครับ
วิพากษ์วิจารณ์ถูกว่ารอบหลังถูกเอาไปอะไรก็ว่าไป
ถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยโอกาสของการที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์
หรือว่าถูกว่ารับหลังเนี่ยมันก็จะลดลงเพราะฉะนั้นไอ้โอกาสมันก็
ไอ้ตรงนี้มันเป็นป้องกันเอาข้อที่หนึ่งอย่างเงี้ยง่ายๆที่สุดเลยนะครับ
หนึ่งหรือสองหรือสามเนี่ยมันเป็นความพยายามจะจัดสรรความสัมพันธ์ทางอำนาจ
ระหว่างสถาบันกษัตริย์นะครับกับไอ้สิ่งที่ว่าระบอบประชาธิปไตย
ให้มันเข้ารูปเข้ารอยให้มันเข้ากับอะไรสิ่งที่เราหลักนิติรัฐ
หลักนิติธรรมอะไรก็ว่าไป เรื่องที่สองในอีกก้อนหนึ่งเราก็อาจจะเห็นในเรื่องของการจัดสรร
ทรัพยากรในประเทศนี้นะครับที่มันควรที่จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับว่าถูกต้อง
ที่มันควรจะเป็นหรือภายในคันลองของอาจจะเรียกว่าพระมหากษัตริย์ภายใต้ระบอบรัฐมนูล
มันจะป้องกันไม่ให้สถาบันกษัตริย์หรือพระมหากษัตริย์ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์
หรือต้องถูกนะฮะตำหนิรับหลัง
ถ้าเกิดไอ้เกาะเหล่านี้เนี่ยมันป้องกันไปเสร็จแล้วเนี่ยมันมีความชอบธรรมที่จะดำเนินการไง ใช่ไหมฮะ
อาจารย์ไม่ไม่ได้ตัดจังหวะอาจารย์จากเนื้อหานะคะแต่เดี๋ยวต้องโฆษณาค่ะ
ขอพักแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อขออภัยค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลารายการเราน้อยเองนะคะขออภัยค่ะ
ถ้าเราจะยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างในประเด็นนี้กันต่อไปเนี่ย
ขอได้ไหมว่าต่อไปถ้าจะพูด
คือควรจะเช่นอย่าใช้วิธีการล้อเลียนอย่าใช้วิธีการทำให้รุนแรง
คือมันมีอะไรที่เป็นรูปธรรมที่พอจะบอกกันได้สื่อสารกันได้ไหมคะ
นี่สำคัญครับผมว่าวันนี้มันเป็นเรื่องของความคิดของคนกลุ่มหนึ่ง
อายุ สาม สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไป กับคนที่เป็นนักศึกษา
ซึ่งอาจจะมีประสบการณ์มีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันในอดีต
นี่พอถ้าทางนักศึกษาหรือไปเคลื่อนไหวในบางเรื่องซึ่งมันทำให้กระทบต่อความรู้สึกของคนที่เป็นผู้ใหญ่
ที่มีความคิดเขาก็จะรู้สึกไม่ดีต่อกัน

การเสียดสีเนี่ยซึ่งผมคิดว่าเราควรจะมีเวทีที่ให้มีการมาพูดคุยกันทำความเข้าใจกันอะ
และหาทางออกที่สามารถร่วมกันได้
อย่างเช่นมีข้อเสนอบางอย่างที่หรือจะแก้กฎหมายแก้อำนูนอะไร
ที่มันมันคิดว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันได้เนี่ย

แต่ถึงขนาดต้องมาตั้งเวทีเสียดสีกันแล้วไปละเมิดอะไรต่างเนี่ย
ผมว่ามันก็คงคนกลุ่มหนึ่งก็คงจะรับไม่ได้
ปล่อยต่อไปนานก็จะยิ่งเกิดความความรู้สึกไม่ดีต่อคนสองกลุ่มนี้นะ

ฉันเข้าใจถูกไหมคะคือสิ่งที่น่าจะกังวลมากกว่า
คือเนื้อหาไม่ใช่ไม่มีคนกังวลมี
แต่ประเด็นที่อาจจะห่วงใยมากกว่าคือเรื่องของท่วงทำนองการสื่อสาร
ท่วงทำนองการแสดงออก ใช่
การเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่มกลุ่มนักศึกษาเนี่ย
มันก็จะไปทำให้เกิดอารมณ์ที่รู้สึกไม่ดี

ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราวิตกกังวลมากกว่านะครับ
ถ้าที่ฉันถามอย่างเป็นรูปธรรมปิดท้ายก่อนที่จะไปอาจารย์อนุสรณ์คือว่า
คือสอสอคิดว่ายังไงข้อเรียกร้อง
แม้กระทั่งประเด็นที่พูดถึงสถาบันเป็นไปได้ที่จะใช้พื้นที่สภา
เพื่อเปิดให้ทุกคนได้เจอกันอย่างน้อยก็คือได้สื่อสารกันถูกไหมคะ
ที่ผมยังคุยกับอาจารย์ว่าอยากให้ติดต่อหรือประสานงานกับนักศึกษา
และกลุ่มที่เขามีไอเดียต่างที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่าง
เราได้มาหาทางออกร่วมกันผมว่าเป็นไปได้ครับ
อาจารย์ขอปิดท้ายจริงเวลาหมดนะคะขอสุดท้าย
อาจารย์พอจะบอกได้เช่นกันไหมคะ
ว่าอยากได้อะไรจากการตอบสนองของอย่างน้อย

เพื่อให้ทุกคนยังสามารถแสดงออกต่อไปได้

หนึ่งก็คือว่าผมคิดว่ามันจะต้องคล้ายกับยืนยันในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออก
ซึ่งความเห็นโดยสุจริตนะครับสันตินะฮะแล้วก็ปราศจากอาวุธ
ซึ่งตรงส่วนนี้มันได้รับการรับรองเอาไว้แล้วในรัฐธรรมนูล

ฉะนั้นเนี่ยตราบเท่าที่นะครับข้อเสนอหรือสิ่งอะไรก็ตามแต่ที่พูดขึ้นบนเวที
มันอยู่ในคันลองเหล่านี้ครับมันก็ควรจะได้รับการปกป้อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อเสนอสิบข้อหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่

ข้อที่สองก็คือว่าถ้าเกิดว่านะครับมีความเห็นต่าง หรือไม่ชอบใจในความเห็นตรงนั้น
ก็ขอให้ใช้สติ ขอให้ถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผล
ขออย่าให้ใส่ร้ายป้ายสีหรือสร้างความเกลียดชัง
ซึ่งจะนำมาสู่การใช้ความรุนแรงทั้งแต่ในระดับของระหว่างกัน
หรือการคล้ายกับสร้างเงื่อนไขให้เจ้าหน้าที่รัฐใช้กำลังกับคนเหล่านี้
ค่ะแล้วก็ให้คนเนี่ยได้มาแสดงความเห็นคือส่วนหนึ่งที่เรา
ต้องแบบตระหนักกันไว้ก็คือว่า ธรรมชาติของการชุมนุมทางการเมืองมัน
เกิดขึ้นเพราะมันถูกกดทับมันถูกปิดกั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันอ่า
ทะลักออกมาเนี่ยจึงเป็นลักษณะแบบนี้หมดแต่ถ้าเกิดว่าคนมันไม่
รู้สึกถูกปิดกั้นถ้ามันมีพื้นที่ให้มันแสดงออกแล้วคิดว่าผลของการ
แสดงว่านำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเป็นมรรคเป็นผลเนี่ยตรงนั้น
เนี่ยมันพอจะคลี่คลายได้ คุณผู้ชมคะที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยนะคะบน
พื้นฐานที่ว่าเราเชื่อว่าต่อให้เห็นไม่ตรงกันเลยแล้วไม่มีวันจะเห็น
ตรงกันเลยแต่สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อไปนะคะ ต้องอยู่
ได้นะคะแล้วต้องคุยกันด้วยนะคะต่อให้ได้ผลสรุปว่าก็เห็นไม่ตรงกัน
อยู่ดีแต่ยังต้องคุยกันก่อนนะคะวันนี้หมดเวลาขออภัยเวลาน้อยนะคะ
เราคงจะได้คุยเรื่องนี้อีกนะคะแบบเป็นมิตรกันนะคะไม่ต้องเห็นตรงกัน
ก็ได้วันนี้ขอบคุณสสนะคะขอบคุณอาจารย์ค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ